บ้านอิ่มสบายอาหารเหนือคนเหนือเท่านั้นที่เข้าใจ
แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มาทานได้นะครับ
เพราะรสชาติอาหารสูตรดั้งเดิมเหมือนยกครัวมาจากจังหวัดเชียงใหม่
เมนูธรรมดาเขาก็มีเมนูโบราณเขาก็ทำให้ทานได้
รสชาติจะเป็นยังไงไปชิมกันเลย
นั่งข้างเราแล้วนะครับเจ้าของร้านครับ
สวัสดีครับพี่นิ่มครับ
เห็นบอกว่าจุดประสงค์แรกเริ่มเดิมทีที่เปิดร้านเนี่ย
เพราะว่าเราชอบแล้วเราอยากจะทานอาหารเหนือแต่หากินไม่ได้เลย
แล้วก็เรามาอยู่อยู่ที่นี่แล้วเราคิดถึงอาหารเหนือคิดถึงบ้าน
แล้วก็หาทานค่อนข้างยากก็เลยคิดว่าเออน่าจะเปิดร้านอาหารเหนืออย่างนี้
ร้านนี้เป็นร้านอาหารเหนือจากคนเหนือแท้เลยค่ะ
แม่ครัวก็คนเหนือ เจ้าของก็คนเหนือ อืม
ถ้าพูดถึงอาหารเหนือคุณผู้ชมครับแล้วยิ่งมาร้านที่เป็นอาหารเหนือแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่อย่างแรกที่ผมนึกถึงก็คือข้าวซอยของเรามีไหม
มีค่ะที่ร้านเราก็มีข้าวซอยแต่ว่าถ้าพูดถึงข้าวซอยมันก็จะธรรมดาไปค่ะมันธรรม
ถ้ามาถึงร้านเราแล้วก็ต้องกินอะไรที่มันมากกว่าข้าวซอย
แล้วก็เป็นอาหารเหนือที่หาทานทั่วไปไม่ได้
แต่ละเมนูที่มาวางอยู่ตรงนี้เอาเมนูไหนก่อนดีครับ
ไก่ทอดมะแขวนดีกว่าค่ะ ก็คือไก่ทอดมะแขวน
มะแขวนเนี่ยก็คือเป็นเครื่องเทศของทางเหนือ
รสชาติมันจะเป็นแบบกลิ่นเผ็ดร้อนนิดนึงแล้วมีหอมขึ้นจมูกอะค่ะ

น้ำจิ้มก็เป็นมีผสมมะแขวนอยู่ในนั้นเป็นน้ำจิ้มมะแขวน
โอ้โหคุณผู้ชมครับแค่เมนูแรกก็ประทับใจแล้ว
มันหอมยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมทำไมเป็นแบบนั้นอะ
ก็เพราะว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วมันไปเจอกับตัวเม็ดมะแขวนดำเนี่ย
มันยิ่งหอมเข้าไปใหญ่มันหอมแบบเออมันขึ้นจมูกแล้วก็รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว
อีกหนึ่งเมนูเห็นบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเหมือนกันสำหรับเมนูนี้
ค่ะก็เป็นแกงผักหวานปลาย่าง
ก็ดูแล้วร้านอื่นก็มีนะแต่ของเราพิเศษยังไง
พิเศษก็คือเราเอาปลาเนี่ยมาย่างเองย่างเสร็จแล้วก็มาต้มให้เนื้อมันฟู
แล้วก็มาฉีกเนื้อเอามาปรุงเนี่ยค่ะจะได้ความหอมของปลาย่างแล้วก็ความสดสะอาด
ตัวความหอมความหวานของน้ำซุปเนี่ยนะ มันมาจากปลาย่างอะมาปรุงรสเล็กน้อย ค่ะ
มันจะมีความเปรี้ยวมีความเค็มแล้วก็เผ็ดแบบถึงใจกำลังพอดีเลยครับเมนูนี้
แล้วนอกเหนือจากนี้นี่คือแกงฮังเลถูกไหม

ก็คือใช้เวลาการปรุงเนี่ยการหมักแล้วก็ปรุงในการเคี่ยวปรุงเนี่ยสามถึงห้าชั่วโมง โอ้โห สามถึง

จะปรุงออกมาแบบนี้ได้นี่ถ้าทำเองแล้วก็ครึ่งวันก็ยังไม่ได้กิน
ยอมรับตามตรงเลยนะว่าคือแกงฮังเลเนี่ยผมก็ไม่เคยทานมาก่อน
แต่พอได้ทานของที่นี่แล้วมันประทับใจบางอย่างตรงที่ว่าหวานมันนำ
แล้วก็มีความเปรี้ยวตามแล้วก็มีความซ่าของตัวขิงซอย
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเนื้อตุ๋นมันนุ่มพอดี
อีกหนึ่งเมนูวางเอาไว้ตรงนี้
จีนนึ่งน้ำพริกข่าจีนก็คือเนื้อ ค่ะเนื้อเอามานึ่ง อืม
แล้วก็มาจิ้มกับน้ำพริกค่ะสูตรของทางร้าน
ค่ะมันจะหอมหอมหอมกลิ่นเครื่องสมุนไพร
พริกขาที่นี่รสชาติอร่อยอะคือมันหอมอะหอมตัวขาที่เอาไปคั่ว

เนื้อนี่มหัศจรรย์มากนิ่มและทานง่ายไม่ติดฟันเลย
ทานหมดครบทุกเมนูแล้วที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ
อยากจะเดินทางมามีจุดสังเกตร้านไหมฮะ
ก็จุดสังเกตของร้านก็คือถ้ามาจากรังสิตก็ตรงมาทางถนน สามสี่ห้า ตรงมาเรื่อยๆ
สังเกตป้ายที่ซ้ายมือค่ะร้านเราไม่ได้อยู่ริมถนนจะเลี้ยวเข้ามานิดนึงค่ะ
เปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
และเป็นประจำอยู่แล้วนะครับกับช่วงตลอดกินที่เราจะบุกไปตามร้านต่าง
นี่เราจะมอบนี่ให้ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีคืนนี้
เพื่อการันตีความอร่อยนะครับมอบให้พี่นิ่มเลยครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก
ได้มาชิมอาหารเหนืออร่อยและก็ได้ย้อนความทรงจำกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
สัปดาห์หน้าผมกับรถอีซูซูคู่ใจ
จะพาคุณผู้ชมบุกไปชิมของอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน